ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าตอนนี้นะร้านรับทำกรอบรูปเนี่ยโอ้โห
คนเข้าเยอะคือคักคนแห่เอาไปรูปเนี่ยไปทำ
โดยเฉพาะพระบรมชายลักษณ์ของรัชกาลที่สิบนะฮะในงานพระราชวิธีบรมราชาพิเศษนะครับ
ประชาชนก็เอารูปนี้ไปติดกรอบไปทำกรอบแล้วก็ไปติดในบ้านกันเยอะมากขึ้นทีเดียวนะครับ
พาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยอยู่ที่จังหวัดชนบุรีนะครับนะฮะนักข่าวของเราไปสำรวจร้านนี้มา
ชราแจ่มสายบัวเจ้าของร้านบอกว่าช่วงนี้มีลูกค้าไปสั่งทำกรอบรูปนะครับ
เป็นการทำกรอบพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันอย่างต่อเนื่องเลย
นะฮะแค่ช่วงเช้าของเมื่อวานวันเดียวเนี่ยมีคนไปสั่งเป็นสิบสิบรายครับ
มีทั้งประชาชนทั่วไปหน่วยงานราชการก็ไปสั่งทำเอาไปติดตามบ้านเรือนตามหน่วยงานต่างๆนะครับ
โดยเฉพาะพระบรมชายลักษณ์ในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
เสด็จเรียบพระนครโดยขบวนพระยุหาญาตราทางสถลมาก
และพระบรมชายาลักษณ์ทรงออกณศรีหบัญชรพระที่นั่งสุทัยสวรรค์ปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวัง
ก็ได้รับความสนใจจากประชาชนนำไปใส่กรอบจำนวนมากทีเดียวครับ
ขณะที่หน่วยงานราชการจะนำพระบรมชายาลักษณ์ฉลองพระองค์เต็มยศไปใส่กรอบเพื่อติดไว้ในสำนักงาน
เช่นเดียวกันกับร้านทำกรอบรูปร้านอื่นในจังหวัดชนบุรีเองนะครับ
ก็มีประชาชนนำพระบรมชายาลักษณ์ไปใส่กรอบกันอย่างคึกคักเช่นเดียวกันนะครับ
ก็มีส่วนหนึ่งเอาจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐไปด้วยนะครับ
แล้วก็ไปติดกรอบทำกรอบแบบนี้นะครับ